คุณผู้ชมครับในช่วงนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

เดินทางไปร่วมการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติอยู่ที่สหรัฐนะครับ
แต่ว่าในประเทศตอนนี้กลับมีข่าวความเรื่องของเครือญาติของท่านออกมา
ทั้งเรื่องของภรรยารวมทั้งบุตรชายของพลเอกปีชาจันโอชานะครับ
ที่ไปรับงานไปประมูลงานของกองทัพนะครับ
วันนี้ทีมงานของสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
มาวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ทราบไปฟังพร้อมกันครับ
เพื่อให้ทุกคนรับความรับความรับของพระราชานะครับ
จะด้วยเหตุผลคนใดในการทำงาน

วิธีการจะมาโดยบริสุทธิ์ผุดผ่อง

ก็เป็นสิ่งที่พูดได้นะครับ
พอมีการยื่นประมูลมีการอะไรแต่แล้วว่า
แต่ความสมควร

มันเป็นเรื่องที่มองเห็นกันนะครับ

อย่าไม่ต้องใช้กฎหมายอะไรมาจับหรอก
เพียงแต่ว่ามองเห็นว่า

หรือว่ามีหน้าที่อยู่ในพื้นที่

หรือครอบครัวอะไรต่ออะไรเนี่ย

แต่ว่า จะถึงขั้น

แต่พฤติกรรมต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย

ค่อนข้างรุนแรงในความรู้สึกของผู้คน
รวมทั้งสิ่งที่เผยแพร่ออกไป

พลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้นำมาก
นะครับถ้าหากว่า

มีรอยด่างหรือมี

ราชการแผ่นดินไปต่อไปเนี่ย

มีพฤติกรรมที่เป็นที่คอรหา

มันจะต้องเดินหน้าต่อไปอีกอีกเรื่องหนึ่ง

รอยด่างเป็นข้อคอรหาที่ทำให้

อึดอัดใจน่าเห็นใจท่านครับ

แล้วเขาไม่ต้องทำธุรกิจอะไรเลยหรือ

เพียงแต่ว่ามันจะต้องถูกต้อง

เป็นหัวหน้าคอสช.

ทุจริตความไม่ชอบทำทั้งหลายเนี่ย

อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ค่ะ

สายตาสังคมทั่วไปเนี่ยมัน

คือกำลังจะบอกว่าชี้แจงยังไงก็ฟังไม่ขึ้นหรือเปล่า
มันคงยากนะถ้าในแง่จริยธรรมเนี่ย
เพราะว่างานที่ประมูลได้เนี่ย
มันเคยอยู่ในความรับผิดชอบของ ของน้องชาย พลเอกประยุทธ์ ท่านพี่ชายอือฮึ ค่ะ
แล้วก็อีกอันก็คือในเรื่องพฤติกรรมในหลังบ้านเนี่ย

แต่วิธีการแล้วก็ภาพที่ปรากฏทางสังคมเนี่ย
มันพูดยากอะนะ
ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยเรื่องอะไรมันก็ไม่เท่าไหร่
หรือเป็นนายกที่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้
มันก็ยังโอเคเขาก็รับกันได้
อย่างพวกสมัยที่นักการเมืองจากการเลือกตั้งมาบริหารประเทศ
มันก็เรื่องธรรมดา แต่วันนี้มันไม่ใช่ไง
อันนี้มันเป็น มันก็เลยเป็นเรื่องที่ ทำให้สังคมมันมี การเปรียบเทียบนะ
แล้วมันเปรียบเทียบที่ไปว่าเขาก็ไม่ได้นะถ้าเขาคิดอย่างนั้น

กำลังจะบอกว่าเราตั้งความหวังกับรัฐบาลลุงตู่
ครอบครัววงวานของลุงตู่มากเกินไปไหม
แหมก็ลุงตู่เนี่ยนะครับก็เป็นขวัญใจอยู่แล้วนะครับ
สถานการณ์เรื่องนี้เกิดในสภาวะที่เรียกว่า
ลุงตู่เนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยนะครับเดินทางไปประชุมนะที่สหประชาชาติ
อธิบายนะฮะว่าได้ทำอะไรไปบ้าง
ในเรื่องของการเมืองในเรื่องเศรษฐกิจสังคม
เรียกว่าพวกค้ามนุษย์อะไรต่างเหล่านี้นะครับ
ทุกอย่างดูเนี่ยก็ได้รับการขารับดี
ประกาศว่าทุกอย่างเดินตามรถแมพปี หกสิบ ได้เลือกตั้งแน่นอน

ก็เท่าที่ทราบกันเนี่ยครับก็เรื่องของญาติเนี่ย
นะครับซึ่ง เรียกว่า มันกลายเป็นข่าวคึกโครมขึ้นมาได้ในช่วงเวลา
ในขณะที่ลุงตู่กำลังทำหน้าที่ เพื่อประเทศชาติเนี่ยนะครับ อืม
ถึงขั้นที่เรียกว่าต้องใช้โทรศัพท์เนี่ยมาบอกกับน้องชายเลยว่าให้เงียบไว้นะ
ก็คงจะว่าเดี๋ยวกลับมา จะคงจะมาช่วยหาวิธีว่าจะแก้ไขช่องทางได้ยังไงนะครับว่าให้มันคลี่คลายไปได้อะไรไปได้
ก็จะมีปัญหาเรื่องคนในครอบครัวในญาติมิตรในกลุ่มเนี่ยนะ
แสวงหาผลประโยชน์กัน
นี่ว่ามีข่าวกันในหลายๆประเทศเนี่ยนะครับค่ะ
แต่ของเรานี่พิเศษนะยังไม่ทันเริ่มเลย

ซึ่งก็เป็นที่เรียกว่าก็น่าเป็นห่วงนะครับ
เพราะท่านนายกเองก็คงไม่ต้องการที่จะให้เกิดแบบนี้
แต่เมื่อมีเรื่องเช่นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ถ้าไม่จัดการอะไรให้มันเบ็ดเสร็จให้มันเรียบร้อย
ให้มันเป็นที่ยอมรับของสังคมได้เนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยก็จะถูกฝังเอาไว้แล้วก็จะมีการขุดคุย
ขยายความเรียกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้อีกอะไรอีกเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็ ก็เป็นห่วงสำหรับ ท่านนายกรัฐมนตรีที่จะต้อง เจอสภาวะแบบนี้ในช่วงในขณะนี้นะครับค่ะ
นี่คือการเตะตัดขากันเองหรือเปล่า
เพราะว่าเอกสารต่างๆมันก็เป็นเอกสารทางราชการพอสมควร
ถ้าไม่มีใครเอาออกมาก็ไม่มีใครรู้

ก็จริงแล้วก็มองไปตรงนั้นได้แล้วก็มีน้ำหนักอย่างยิ่ง
เพราะว่าปกติเรื่องแบบนี้มันก็เคลื่อนไหวมันก็มีการทำกันมาตลอด
มากบ้างน้อยบ้างเรื่อง ขนาดใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะฮะ
แต่มันมาปูดขึ้นช่วงนี้ มันก็น่าคิด
ปูดเอาในช่วงที่ผู้นำพลเอกประยุทธ์เนี่ย กำลังไปทำหน้าที่
แบกประเทศไทยไปโชว์ที่เวทีโลกเนี่ย

ตัวผู้นำเองก็กำลังได้รับกระแสสุกปลั่งเลย
ผ่านประชามติมาอะไรมาอย่างเงี้ยครับ
มันส่อเจตนาว่าข้างในคุณมีอะไรกันแล้วล่ะ นะครับ
ถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่ออกมาขนาดนี้

ภาพที่ออกมาทางโซเชียลเนี่ย โอ้โหมันล่อแหลมนะฮะล่อ
แหลมคือมันมันมันผิดไปจากสามัญชน
ตรงนี้สำหรับสังคมไทยเราก็เป็นที่รู้กันอยู่
ส่วนเรื่องกองทัพภาคที่สองบริษัทของลูกอะไร
ก็ไม่ใช่เพิ่งจดทะเบียนใหม่ ก็มีมาอย่างนี้นะ
แล้วอยู่ก็มาปุ้งขึ้นตอนนี้ประจวบเหมาะกันทั้งสองเรื่องเลยเนี่ย
มันเป็นแผลที่ไม่ได้เกิดจากตัวตนของท่าน
เป็นแผลใกล้ตัวอาจารย์โอชาเหมือนกัน
แต่ก็น่าห่วงว่ามันจะเป็นน้ำหนักที่ฉุด ภาวะผู้นำ
ที่มีภารกิจจะเดินหน้าประเทศไปเราโดยเฉพาะ ระยะเปลี่ยนผ่าน
เอาการปฏิรูปนำนำประเทศจะจะกวาดล้างฮะจะทำความสะอาดบ้าน ประเทศของเราเนี่ย ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วมันก็มีความเลอะเทอะอยู่ใกล้ๆตัวท่านเนี่ย อันนี้ก็มีผลฉุดศรัทธาลง
แต่ว่าเรื่องนี้มันมันก็อย่างนี้ฮะ ถ้ามองในแง่ไม้บรรทัดของกฎหมาย
เรายังระบุอะไรไม่ได้อย่างที่คุณธงชัยว่า ค่ะอ่าฮะ
ก็ว่ากันไปตาม กระบวนการมีการตรวจสอบหน่วยงานสตงปปชปปทอะไรเงี้ย
ว่ากันไปซึ่งคำตอบมันคงต้องรอต่อไป แต่ไม้บรรทัดจริยธรรม อือฮึ
จากนี้คุณลิขิตว่าเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันชัดเจน ชัดเจนนะความไม่เหมาะสมความไม่ควรอะไรเนี่ย พิพากษา ไปแล้ว ค่ะ
ประยุทธ์เนี่ย ไปทำงาน ข้างหน้าต่อไปเนี่ยหนีไม่พ้นครับ
หนีไม่พ้นว่าเป็นเหยื่อของการที่จะต้อง
ทำลายความน่าเชื่อถือ ทำลายความสง่างามนะเจอแน่ครับ
ซึ่งกระแสแรง ไอ้กระแสอันนี้ก็จะแรงตาม
อนาคตเหรอคะท่านประยุทธ์ควรจะทำยังไงปิดอุดรอย รั่วอย่างนี้ยังไงคือ
เรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เมื่อคิดกันให้ดีๆแล้วเนี่ยผม ชัก หวั่นใจแทน ตัวท่านนายกอยู่เรื่องหนึ่ง
ก็คือ เท่าที่ดูจับตาดูสภาพปัญหาของเรื่องราวที่ดังขึ้นมาเนี่ย ค่ะ
ฝ่ายค้านหรือฝ่ายต่อต้านท่านนายกเองเนี่ยไม่มีปัญญาจะ สร้างให้เรื่องระเบิดขึ้นมาได้ขนาดนี้
มันเหมือนเหมือนกับมีพฤติกรรมที่แปลกเหมือนกับว่าสนิมเกิดแต่เนื้อในตัวเองหรืออะไรทำนองนั้น
เช่นจะเป็นไปได้ไหมเช่นว่าเอาสิ่งเน่าเหม็นอันใหม่มากรบความเน่าเหม็นอื่น
แล้วก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะต้องกระทบกระเทือนไม่สบายใจ
ทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ
แต่ว่าเป็นสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งใกล้ชิด และจะมีการเคลียร์
มีการแก้ไขในที่สุด ถ้าเคลียร์อันนี้ได้
ก็เรื่องเก่าของคนอื่นกลุ่มอื่นก็ควรจะต้องเคลียร์เหมือนกันนะครับ
สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ในเรื่องการสร้างอุทยานอะไรก็มีการสอบสวนแล้วแต่ในที่สุด
เอกชนนะครับที่ไปเที่ยวหาประโยชน์แต่ในวงการเองไม่มีอะไรผิดนะครับ
ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ เกิดกระทบกับตัวพลเอกประยุทธ์เองนะครับ
พลเอกประยุทธ์จะต้องใช้สติ ใช้ความถูกต้อง
ในการที่ขจัดสิ่งแวดล้อมที่ไม่ถูกไม่ควรออกไปนะครับ
เพราะว่าท่านก็คือความหวังของคนเหมือนกัน
ในการที่จะแก้ปัญหาที่จะเสนอโครงการปฏิรูปอะไรไปข้างหน้าเนี่ย
คนอยากให้ทำแต่ถ้ามาสะดุดด้วยเกมอะไรแบบนี้นี่มันน่าเสียดายจริง ๆ ครับ
สมัยก่อนล่ะคะ สมัยป๋าอยู่ยาวถึงแปดปีมีเรื่องทุจริตบ้างไหม?
แล้วเขาจัดการกับเครือข่ายแวดล้อมเขายังไงพี่โมด
ป๋าเนี่ยหัวไม่สายแน่นอนนะฮะ ไม่ได้ เรียกว่า ไม่ได้อยู่กันมาเกือบสิบ
อยู่สิบปีเนี่ยเกือบสิบปีเนี่ยเป็นนายกจีนเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะฮะ วงวานบ้านเครือก็ไม่มีวงวานว่านเครือ
ไม่มีเลย ไม่มีที่จะเข้าไปให้เป็นเรื่องเป็นราว
ให้เป็นประเด็นให้เป็นอิชชูขึ้นมาให้คนพูดถึงนะฮะ เรียกว่า
แม้กระทั่งรัฐบาลเองเนี่ยจะ มีก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะ ค่ะ
ในยุคของป่าเนี่ยดูจะเบาบางนะครับ
แล้วก็เอาจริงเอาจังนะฮะ มีเห็นว่ามีพยายามเหมือนกัน
แต่ว่าก็สกัดกั้น ค่ะอะฮะ อืม อือฮึ หาสกัดกั้นเขาเป็นรัฐมนตรีนี่เขาว่าปลดกันไปเลยนะ ฮะเ ปลี่ยนกันเลยเรียกว่าถ้าขยับขึ้นมาปุ๊บนี่ยังไม่ทันทำก็สามารถจัดการได้แล้ว ฮะตัดไฟต้นลมครับ ตัดไฟต้นลมอืม อะฮะ ค่ะแต่ตอนนี้เขา นี่ทุกทุกอย่างเข้ามา ถูกต้องตามกฎหมายนะอืม
จากนี้ไปเนี่ยก็ต้องไปทำการบ้าน
มากพอสมควรในส่วนของรัฐบาลและคสช.
ตรงไหนที่มันได้ ได้ยินเสียงซุบซิบซุบซิบเนี่ยก็ต้องลงไป
แม้ว่าไม่ใช่จันปีชาก็เถอะต้องทำด้วย
ทั้งหมดทั้งหมดเพราะว่าอันนั้นมัน มันดูเป็นเรื่องเรื่องเล็ก
หรือว่าอย่างกรณีที่อื่นคนอื่นเนี่ยบางคนมันยังรู้สึกห่างนายก
คนก็ยังไม่อยากหยิบยกขึ้นมาแต่ทุกคนเนี่ยในสังคมเนี่ย
ก็รู้นะ ว่าตรงไหนมันมีอะไรขึ้น ตรงไหนทำอะไรกันบ้าง
ฉะนั้นเรากลับไปกวาดบ้านตรงนี้ให้ดี
ถ้าหากว่ารักลุงอยากให้ลุงได้ทำงานใหญ่ต่อไปเนี่ย

ไม่พอใช้ก็ขอตังค์ลุง ให้ไปทำธุรกิจอื่นเลย
ไปทางอื่นอย่ามายุ่งกับวงการทหาร

คือเรื่องการตรวจสอบกันเอง
เป็นภาคต้องการตรวจสอบด้วย
ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นมาแบบ
ไม่ลงตัวกันในในห้องเครื่องของอำนาจพิเศษก็แล้วแต่
แต่การตรวจสอบออกมาให้มาตีแผ่ให้สังคมได้รับรู้
แล้วก็การที่จะตัดสินลงไปว่าอะไรผิดอะไรถูก
บรรทัศน์ทางกฎหมายเนี่ยทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน

ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา